สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ คุณชนะสวัสดีค่ะ
ได้เวลามากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
อ้าวขยับขยับเข้ามาใกล้ มาเลยค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมมาดูพวกเรานะครับในช่วงเวลาดีแบบนี้
ห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับเรื่องราวข่าวสารน่ะ
ก็มีให้ได้ติดตามกันอยู่แต่ว่าเรื่องที่ก็พูดกันถึงทุกวัน
เรื่องของมาตรการต่างนะครับไม่อยากให้คุณผู้ชมลืม
เพราะบางคนก็รู้แล้วแต่บางคนยังไม่รู้
ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา
สิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ จะได้เงินช่วยเหลือเพิ่มอีกเดือนนึง
จะได้เมื่อไหร่เรามาตอกย้ำให้คุณผู้ชมได้จดได้จำกันล่ะค่ะ

นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการโอนเงินเยียวยารอบสองนะคะ
ว่าคณะรัฐมนตรีนั้นได้อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาให้กับ
นายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ เพิ่มอีกเดือนนึง

แต่ว่าจะเริ่มให้เฉพาะในเขตพื้นที่สีแดงเข้มสิบสามจังหวัดก่อน
ทบทวนอีกทีสิบสามจังหวัดมีจังหวัดอะไรบ้าง

นี่แหละค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมถึงจังหวัดชายแดนใต้ด้วยนะคะ
โดยทางภาครัฐนะครับคาดว่าจะได้รับเงินโอนจากกระทรวงการคลังเนี่ย
ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนนี้
และจะเริ่มโอนเงินเยียวยาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนเป็นต้นไปเลยครับ
โดยจะทยอยโอนในทุกมาตราให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้แหละ

ส่วนผู้ประกันตนทุกมาตราที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาในรอบที่
เนื่องจากยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนะครับ
ทางสปสเนี่ยจะโอนเงินรอบเก็บตกในทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ของทุกสัปดาห์
เพื่อให้ครอบคลุมให้ครบทุกคนเลยครับ
ใช่ค่ะถ้าใครพร้อมเพย์ยังไม่เรียบร้อยไปจัดการให้เรียบร้อยจะได้รับเงินส่วนนี้นะคะ

โอ้โหตอนนี้หลายจังหวัดก็พร้อมมากแล้วนะที่จะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวกัน
ก็ทางภาครัฐยังยืนยันนะครับว่าจะเป็นวันที่หนึ่งตุลาคมนี้

ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับ

แผนการเปิดประเทศครับยืนยันว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ดีเดย์นี้เลยนะ
จะเปิดให้มีการท่องเที่ยวห้าจังหวัดหนึ่งตุลาคมก็เดือนหน้าแล้ว

เขาจะเริ่มก่อนกับที่ห้าจังหวัดนะครับ
ก็มีกรุงเทพชนบุรีเพชรบุรีประจวบคิริขันธ์และเชียงใหม่
ก็เป็นจังหวัดใหญ่ที่มีความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยว
นี่แยกเป็นภาคก็เรียกว่ากระจายทั่วประเทศเลยนะคะ

ซึ่งงานนี้นะครับก็คาดว่าจะเป็นไปตามแผนนะครับที่เคยประกาศไว้
ส่วนจังหวัดที่เหลือก็จะมีการเปิดให้มีแผนท่องเที่ยวอีกยี่สิบเอ็ดจังหวัด
ในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้ก็คือเปิดก่อนหนึ่งตุลา
จากนั้นสักครึ่งเดือนของตุลาเขาจะเปิดต่ออีกยี่สิบเอ็ดจังหวัด
แล้วเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าของโครงการนะครับว่าโครงการเราเที่ยวด้วยกัน
แล้วก็เที่ยวทัวร์เที่ยวไทยเนี่ยยี่สิบสี่กันยายนนี้จะเป็นยังไง

คุณผู้ชมแต่รอความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง
ถือว่าเป็นแผนฟื้นฟูธุรกิจท่องเที่ยวที่จะสร้างรายได้
แต่ว่าย้ำเตือนกันอย่างนี้เปิดประเทศแล้วก็ไม่ใช่ว่าคุณจะเปิดหน้ากากนะคะ
ก็ยังต้องเข้มงวดในมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าอยู่ดี
ปลอดภัยเอาไว้ก่อนจริงนะจะได้ไปเที่ยวกันอย่างสบายใจนะครับ

ตามมาตรการนี้ไปละกัน
เรื่องต่อไปไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคุณชนะค่ะ
เพราะว่าโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยบุดหวิดจะวางมวยจริง
เป็นเหตุการณ์เขาเราและเธอ โอ้โห

เขาจะทะเลาะกันเรื่องอะไรจะมีปัญหากันแบบไหน
ช่วงหน้าติดตามกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับอย่าลืมส่งข้อความมาพูดคุยกับเรานะครับ

คอมเมนต์นะอยากจะฟังอยากจะดูจริงว่า
แต่ละข่าวที่เราเล่าไปคุณมีความคิดเห็นยังไง
พูดคุยเรื่องของยาเสพติดแหมทุกวันนี้มันมีข่าวตำรวจจับยาเยอะทุกวันทุกวี่เลยนะ
ซึ่งจับเยอะก็ถือว่าผลงานดีแต่ว่าที่เห็นเยอะอย่างนี้ก็ใจคอไม่ดีเหมือนกัน
นั่นน่ะสิคะตอนนี้ทางตำรวจเขาก็เลยมีการแถลงค่ะคุณผู้ชม
ทีมแถลงจับยาบ้าล็อตใหญ่รวมไปถึงคดียาเสพติดอื่น
อย่างที่สิงห์บุรีนี่นะคะมีเหตุไล่ล่าระทึกคุณผู้ชมยิ่งกว่าในหนังอีกนะคุณ
ไปดูกันหน่อยดีกว่าแล้วเขาจับได้พบอะไรบ้างค่ะ
โอ้

ใช่ค่ะตำรวจก็พยายามที่จะสกัดผู้ร้ายนะคะที่ขายยาเสพติดเนี่ยค่ะ
ขับมาแล้วก็ล้อมทั้งหน้าล้อมทั้งหลังเลยคุณผู้ชม
รถสามคันนี่แหละค่ะไล่บีบแตรมาตลอดทาง
คันนี้แหละรถที่คนขับยาเสพติดเขาพยายามจะจะ หนีจะหนี
ใช่ แล้วตำรวจ ก็ชน ถูกค่ะ คนที่เขาขนยาเสพติดมา
พอชนปุ๊บอะมีตำรวจนายหนึ่งมาถึงเลยค่ะ ตั้งรอเลยค่ะเนี่ย
แล้วพอเปิดประตูมาโอ้โหเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ระทึกใจจริง

ครับจากนั้นคุมตัวคนร้ายเอาไว้ได้นะครับ
แล้วก็พบว่าขนกระสอบสีดำ ยี่สิบเจ็ด กระสอบ

เนี่ยอยู่ในถุงดำเนี่ย เยอะนะคะ
เป็นล้านเมตร

เกือบหกล้าน โอ้โห ค่ะ
ตำรวจนะครับสกัดจับรถคันนี้ไว้ได้ทั้งสองคันนะครับ
อีกคันเป็นรถเก๋ง ฮอนด้าซิตี้สีดำ
คันนี้รถเก๋งเนี่ยเป็นรถนำทาง
ค่ะโอ้โหเอาเนี่ยฮะจับได้แบบนี้ครับ เป็นขบวนนะฮะ
สกัดจับจนได้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเฝ้าติดตามเครือข่ายนี้มานานแล้วนะคะ
จนพบรถต้องสงสัยคันนี้ขับมาจากลำปางผ่านอำเภอตากฟ้านครสวรรค์
มาชัยนาฏและสิงห์บุรีก็เลยเข้าแสดงตัวจับกลุ่มค่ะ
ได้ผู้ต้องหาสามรายแล้วก็นำตัวไปสืบสวนขยายผลต่อไปค่ะ
ซึ่งทางเมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดครับท่านได้แถลงร่วมกับทหารนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการจับกลุ่มยาเสพติดห้าคดีเลยนะฮะ
กัญชาอีกกว่าหนึ่งตันโอ้เจอนะเนี่ยโอ้โหแล้วก็ยังมียาเสพติดชนิดอื่นอื่น
อยู่ด้วยรวมไปถึงอาวุธปืนและของกลางอีกเพียบเลยครับคุณชิสา
คุณคิดดูมันเยอะขนาดนี้จะกระจายไปไหน
อันนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังนะคุณผู้ชมพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายในชุมชน
หมู่บ้านถ้าเห็นอะไรไม่ชอบมาพากลลูกหลานของเราไปทำอะไรไม่ดีแบบนี้
อะยังมีอีกที่หนึ่งนะครับที่เชียงรายครับ
ตำรวจเนี่ยก็นำกำลังนะครับเข้าสกัดแก๊งค้ายาบ้า
กลางถนนกลางสี่แยกอะชาวบ้านตกอกตกใจเลยล่ะครับ
นี่ครับจับกันตรงจุดตรงนี้
หยุดหยุดเลยหยุดเลยจับได้ปั๊บชาวบ้านตกใจ
อุ้ยเขาทำอะไรกันหรือเขาแสดงหนังกันอยู่
นะนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับปฏิบัติการของชุดสืบสวนสพแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับ
ดักซุ่มอยู่พักใหญ่แล้วจับแก๊งค้ายาเสพติดที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
มาจอดติดไฟแดงอยู่ตรงเนี้ยที่บริเวณสามแยกไฟแดงถนนผลโยธินบ้านสันกองหมู่สองตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันครับ
สบโอกาสติดไฟแดงอยู่นี่เลยครับจับคนร้ายได้ทันทีเลยครับ
คนร้ายก็ล้มลงอะนะคะอืม

จับได้แล้วมาสืบสวนสอบสวนกันหน่อยผู้ร้ายนี่คือนายสุรชัยพรพิมลกุลนะคะ
เป็นคนขี่รถส่วนคนซ้อนก็คือนายสิริชัยแซ่ล่อค่ะ
จับแล้วก็ตรวจค้นยาบาพบสองหมื่นสองพันเมตรเนี่ยค่ะ
มาเป็นหมื่นเมตรนะนี่ขนาดขับมอไซค์นะ
ซ่อนอยู่ข้างใต้เบาะเนี่ยคุณชนะรวมไปถึงที่วางเท้าก็ซ่อนมาด้วยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวไปสอบสวนต่อที่สพแม่จันทร์นะคะ
นายสุรชัยนะครับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างนะครับ
เป็นเงินหนึ่งหมื่นบาทจากนายอาจาคะหล่านะครับ
หัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดที่ไปรับยาบ้าเนี่ย
มาจากอำเภอแม่สายอีกทีเพื่อไปส่งในพื้นที่อำเภอแม่จันทร์
สุดท้ายโดนสกัดจับเอาไว้ได้ก่อนนะครับ
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งของยาเสพติดจะขนมากขนน้อยก็มีความผิด
จะเสพเองก็ผิดจะขายยิ่งผิดเลยเพราะฉะนั้นเตือนกันตรงนี้แหละว่าอย่ายุ่งเกี่ยวดีกว่า
ไปดูเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันบนท้องถนน
แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นคันเข้าใจผิดกัน
คือนุ่มใหญ่คนนึงเนี่ยนะคะเขาจะทำร้ายกู้ภัยกู้ชีพ
มาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบัตรเจ็บจากอุบัติเหตุ
แถมยังอ้างว่าตัวเขาเนี่ยนะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย
จริงหรือเปล่าแล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงไปดูภาพกันค่ะ
โอ้นี่ไงค่ะเรื่องมันค่อนข้างโกลหนวุ่นวายนิดนึงนะคุณผู้ชม
ค่อยฟังพวกเราไล่เรียงเรื่องราวไปแล้วกัน
ที่เราเห็นหนุ่มเสื้อแดงตัวท้วมหน่อยเนี่ยนะคะ
เขาก็อยู่ในอารมณ์โมโหรุนแรงอะค่ะ
เงื้อมือเหมือนจะชกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เขามาปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก
ด้านการจราจรบริเวณจุดที่เกิดอุบัติเหตุที่ถนนเชียงใหม่พร้าว
บ้านห้วยบงนอกหมู่ห้าตะบนแม่แฝกใหม่อำเภอสันทรายนี่แหละค่ะ
คือมันน่าตกอกตกใจจริงนะครับคนในพื้นที่เนี่ยเขาก็ตกใจมันเกิดอะไรกันขึ้น

คือก่อนหน้านี้เนี่ยชายคนดังกล่าวนะครับก่อนที่จะไปทำร้ายคนคนนั้นเนี่ย
เขาเนี่ยนะฮะปรีเข้าไปทำท่าจะตบเจ้าหน้าที่กู้ภัยสาวที่กำลังประถมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บ
แถมยังไปต่อว่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายพร้อมอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
เราก็ค่อยไปถามแต่ละคนที่เกี่ยวข้องอะนะ
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลน่าจะเข้าใจการทำงานของเขานะ
เออแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องเล่าเรื่องนี้ต่อนะคะ
แต่ทีนี้พอไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงคือนายอุดรจำนงอายุห้าสิบสี่ปี
แล้วไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำบลเจดีแม่ครัวก็คือนางสาวกัญญาณัฐมณีเพ็ญอายุยี่สิบสามปี
สองคนเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
แล้วบอกว่าถูกผู้ชายที่หัวร้อนตัวท้วมคุกคาม
เธอยังบอกว่าโอ้โหยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยค่ะ
ทำงานกู้ภัยกู้ชีพมาหลายปีไม่เคยเจอแบบนี้เลยคุณชนะ
เอาไปถามส่วนผู้หญิงก่อนนะครับนางสาวกัญญานัทนะครับ
เล่าว่าไปช่วยอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์
มอไซค์ชนกันพบผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็มีตัวคุณผู้หญิงก็คือคุณแม่แล้วก็มีลูกชายอายุสิบห้าปี
และเด็กหญิงอายุสามขวบคือไปด้วยกัน
ไปชนกับรถจักรยานยนต์คู่กรณีได้รับบาดเจ็บ
ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เนอะมอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
แต่ว่าขณะที่กู้ภัยกู้ชีพกำลังประถมพยาบาลอยู่
จู่ค่ะ สามีนะคะสามีและพ่อของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ก็ขับรถเก๋งคันสีแดงเนี่ยขับมาจอดขวางเลยเนี่ยค่ะ
ขวางรถกู้ชีพแล้วก็มาชี้หน้าด่าตัวเองนี่นะ
คือด่าพี่ดับเพลิงเข้าใจว่าเป็นคู่กรณี
แล้วปรีจะมาตบหน้าตัวเองด้วยเหมือนกันรวมถึงพี่กู้ชีพด้วยนะ
คือทั้งดับเพลิงทั้งกู้ชีพโดนด่ากราดเลยค่ะ
คือเข้าใจว่าโมโหแหละก็คงอยู่ในอารมณ์ที่คิดว่า
เจ้าหน้าที่เขาเขาเป็นคู่กรณีหรือเปล่าที่ไปทำให้ลูกเมียเขาเจ็บ
นั่นแหละนะคะทีนี้ยังไงต่อพี่อุดรที่เขาเป็นเจ้าที่ดับเพลิง
เห็นเหตุการณ์ว่าพี่กู้ชีพผู้หญิงเนี่ย
ถูกทำร้ายหรือว่าถูกด่าแบบนี้เขาก็เลยมาห้าม
มาห้ามแล้วยังไงต่อก็โดนทำร้ายเหมือนกันถูกผลักอกอะค่ะ
ส่วนลูกชายนะพยายามจะมาห้ามพ่อพ่อคือพี่เสื้อแดงตัวใหญ่อะ
แต่พอพ่ออย่าไปทำเขาพ่อก็ไม่ฟังนะคะ
แล้วเขายังอวดด้วยนะบอกว่าผมเนี่ยนะ
เป็นคนขับรถของโรงพยาบาลนครพิงโอ้สุดท้ายสุดท้ายนะ
พาลูกเมียที่ได้รับบาดเจ็บขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลเองซะเลย
เอางี้ไปถามโรงพยาบาลเลย โรงพยาบาลนครพิงค์ว่ายังไง ดีไหม
ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าคนคนนี้เขาลาออกมาแล้วกว่าสามปี
เอางี้คือไม่ว่าจะ ยังไง นะจะเคยทำงานหรือที่นั่นอะไรยังไง ก็เป็นอดีตแล้วอะ
ถ้าคุณ เป็น คนขับรถอยู่ที่โรงพยาบาลที่นั่นน่าจะเข้าใจ
อย่างที่ผมบอกว่าการทำงานของเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ก็ถูกแล้วคุณจะเอาหน้าที่อาชีพตำแหน่งแบบนี้มาอ้างไม่ได้
และที่สำคัญคุณไม่ได้ทำงานที่นั่นแล้ว
คนที่เขามาบอกเรามาเล่าให้เราฟังคนที่โพสต์คลิปนะครับ
เนี่ยฮะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเอางี้ละกัน
กำลังปรึกษากันอยู่นะว่าจะแจ้งความหรือไม่
คือถ้ายังไม่มาขอทงขอโทษอะไรกันเนี่ย
อาจจะต้องแจ้งความแล้วล่ะคือต้องให้บทเรียนเขาอะไรแบบนี้
ส่วนทางด้านนายอุดรที่เป็นเจ้าที่ดับเพลิงนี่นะคะ
บอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้จะทำร้ายผู้หญิง
ตัวผมเองเนี่ยทำงานมาด้วยกันเนาะก็เข้าไปห้าม
แต่กลับถูกคุกคามถูกท้าต่อยแถมผู้ชายคนนี้ยังขอ
ขอดูบัตรประชาชนของคู่กรณีที่เป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่มาคนเดียวอีก
โอ้โหกราดไปทั่วเลยนะแล้วพี่เขาบอกผมทำงานมาหลายปี
ไม่เคยเจอแบบนี้เลยครับก็ท้อใจนะทำดีไม่ได้ดี
แต่ก็เอาเหอะผมไม่ได้เก็บมาคิดหรอกนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะแล้วแกมาอ้างศักดาว่าขับรถนครพิงค์ ชี้หน้าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะจัดการไอ้เท่าคนนี้อ้าวอะไรของมันนะเรามา เออไปช่วย อย่าให้ไม่ให้จราจรติดขัดเราก็ทำ ไปช่วย ครับ
เห็นใจพี่เขาเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนอะ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งเรื่องก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพ่อหนุ่มฐานเกณฑ์คนนี้เหมือนกัน
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยโอ้โหเขาต้องไปปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติ
อยู่ห่างจากแฟนสาว อ้าวแต่พอกลับมาเท่านั้นแหละ ก็ต้องห่างกันสักพัก
เซอร์ไพรส์ นารีกลายเป็นอื่นไปแล้วล่ะครับ
มึงกันเป็นบ่ ฮะ มึงตอบความจริงมาเป็นแม่นลูกผู้ชาย งอกันเป็นบ่
จักเทื่อ ได้ประมาณเทื่อสองเทื่อนี่แหละครับ
เอาความจริง แม่นแม่นลูกผู้ชายคุยกัน ครับเพราะ ครับ
ผมผมผมรู้ว่าเขาสูงผม
ก็บ่รู้เด้เพราะว่าผมบอกผมก็ว่าโสด
ห้องนี่กูจ่ายให้มันซุเดือน ค่าอยู่ค่ากินกูจ่ายให้มันตลอด

เป็นจังซี่ ฮะ

บ่ กูเฮ็ดกู support มึงตลอดกูซอยมึงตลอด
มีหยังกูซอยมึงตลอด มึงตอบแทนกูด้วยจังซี่นั่น

ครับก็ต้องบอกไปว่าเจ็บแบบจุกอะเนาะจริง
ซึ่งเป็นทหารหนุ่มชาวจังหวัดยะโสธรเขาโพสต์คลิปนี้
ด้วยความช้ำใจจริงเขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งปลดประจำการจากทหาร
ก็รีบกลับหาแฟนที่ห้องเช่ารังรักของเขา
แต่มาเจอกับผู้ชายคนนี้มานอนอยู่ในห้องตัวเอง
แล้วเขายังบอกอีกนะว่าตัวเขาเนี่ยเขาจ่ายค่าห้องให้ทุกเดือน
จ่ายค่าอยู่ค่ากินให้ผู้หญิงตลอดเลยทำไมผู้หญิงทำอย่างนี้กับเขา
เห็นคลิปแบบนี้ผู้ชายดูโมโหมากนะคะ
หลายคนก็มีคอมเมนต์มาบอกอุ้ยงานนี้ต้องมีเลือดตกยังออกแน่เลย
แต่ ไม่ใช่คุณ ผู้ชม หนุ่ม ทหารเกณฑ์คนนี้ใจเย็นราวกับน้ำ แข็งอะค่ะเมียผิดหยังวะ ถามแน่ฮะ ครับ
แต่เขาก็ไประบายอารมณ์กับประตูเหมือนกันอะอืม
ทุบอย่างแรงกระทืบอย่างแรงก็พังยับเยินเหมือนกัน
แต่ชาวเน็ตก็พากันให้กำลังใจนะว่าน้องเนี่ยใจเย็นมาก
ไม่ทำร้ายใครทั้งผู้หญิงผู้ชายครับแถมยังสะกดใจอะอืม
กลั้นใจถามตรงเลยว่าผู้ชายกับผู้หญิงคิดยังไงกัน

ก็ตามในคลิปนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ
คือเขาว่าแบบนี้นะ เขาเนี่ยคบกันมา ประมาณสักสองปีได้
เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนว่าความรักยังดีอยู่เลย
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
แต่คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะทุกเรื่องราวกลายเป็นอดีตค่ะ
ความทรงจำไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่เคยถ่ายใส่ด้วยกัน
รูปที่เคยไปเที่ยวด้วยกันถูกเผาค่ะ
นี่ครับ เผาในเตาถ่านราดน้ำมันจุดไฟเผาให้มันหายวับไปเลย
แล้วไม่ใช่แค่เผารูปเผาเสื้อผ้านะคะ
เผาพริกเผาเกลือไปด้วยค่ะ โอ้สาบแช่งด้วย
นั่นแหละตามความเชื่อโบราณเขาก็คงเครียดแค้นแหละเนาะ
ก็ต้องลองคิดในมุมที่ดีนะว่าในเมื่อเขาไม่ใช่คู่ของเรา
จากกันไปแล้วก็ถือว่าต่างคนต่างไปเริ่มต้นใหม่แล้วกัน

ถือว่าคิดแบบนี้ได้ไหมหมดเวรหมดกรรมซึ่งกันแล้วกัน
แต่ว่าเอาล่ะค่ะผ่านพ้นไปแล้วเดี๋ยวชีวิตก็จะเจอสิ่งที่ดีกว่านี้แน่น

เอาล่ะฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
แหมคู่รักอยู่ด้วยกันเนี่ย
คำถามบางคำถามก็ถามแล้วมันก็น่ารักดี
แต่บางทีบางคำถามอย่าไปถามเลย

คืออะไรสักอย่างที่ทำให้โมโหได้ทุกวันที่ทำให้โมโหได้ทุกวันอารมณ์เสียได้ตลอดเวลา

ก็กะจะได้คำตอบที่ว่าโอ๊ยเป็นอะไรที่ดีมากรักมากเลยจ้ะผัวจ๋า
สุดท้ายคือ อะไรสัก อย่าง ที่ทำให้โมโหได้ทุกวัน กลายเป็นคำตอบแบบเนี้ย

โอ้โห ไม่น่าถาม
อยู่เฉยก็ดีอยู่แล้วคุณชนะ

ดูหน้านิดนึงว่าพร้อมจะให้ถามหรือเปล่า
ก็ไม่รู้คุณค่ะอยากรู้

ปุดปัด ค่ะถามอะไรก็ผิด

คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ
เกิดเหตุหนุ่มเมายาบ้า
คลั่งเลยยิงปืนขึ้นฟ้า
แล้วทางประหลัดอำเภอบางบัวทองก็เข้าไปเกลี้ยกล่อม
ก่อนที่จะนำกำลังบุกชาร์จเลยครับ

จับขาจับขาจับแขนดิ เอาไปอยู่ เอาไป เอาไปกุญแจมือ เอา แจมือ ช็อตช็อตช็อตช็อต ช็อตอีกช็อตอีกช็อตอีก ช็อตอีก เอาเลย จับไว้จับไว้ นิ่งนิ่งนิ่งนิ่ง ใส่กุญแจมือข้างนึงมา มันยังดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ โอ้โห
โอ้โหดูดิครับชุลมุนไปหมด

โอ้โหจับคนร้ายจนได้แต่ดูสิกี่คนอะ มาลุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนั้นอะ
แล้วเห็นว่าใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าด้วยเหรอคะคุณ ใช่ครับ นี่คือนาทีที่จับผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็คือนายสุเมธอารีวงศ์อายุสามสิบปีถูกฝ่ายปกครองนะครับ ชาร์จเลยครับ
บุกรวบตัวแบบนี้ครับเจ้าตัวนะคนที่โดนรวบเนี่ยยังโวยวายไม่หยุดนะ
ยังไงต่อรู้ไหมต้องช็อตไฟฟ้ากันเลย โอ้โหสุดท้ายก็เอากุญแจมือมาใส่
ตอนช็อตไปตอนแรกนะโอ้โหเรียบร้อย คือ
โดนช็อตกันครบทุกคนเลย คุณก็พูดไปตกลงว่าเขาช็อตถูกคนนะ
ทุกคนจ้า เออที่เกิดเหตุนะคุณผู้ชมเป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ติดกับ
คลองลากค้อนซอยตระกูลโต๊ะค่ะบ้านเลขที่หกสิบแปดหมู่เจ็ดตำบลละหาร
อำเภอบางบัวทองนนทบุรีนี่เองช่วงเกิดเหตุนะคะนายสุเมฆ
ซึ่งเมายาบ้าค่ะแล้วก็มีปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปดด้วยนะ
เขาก็ถือปืนสายไปสายมาน่ะเจ้าหน้าที่เขาก็ปิดล้อม
แล้วก็เกลี้ยกล่อมพูดคุยอยู่นานสองนาน นายสุเมธ
โยนถุงยาบ้าสองร้อยเมตรออกมาจากหน้าต่างนะโอ้โหส่วนบริเวณรอบบ้านเนี่ย
ก็มีตะแกรงเหล็กซึ่งก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้ตลอดเหมือนกัน
คือไม่ให้ใครเข้าไปใกล้อะ โอ้โห โอ้โหทำขนาดนั้นด้วยเหรอ
เอางี้ครับนายอนาวินแก้วนามชัยประหลัดอำเภอฝ่ายป้องกันนะครับ
เขาก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานสักสองชั่วโมงไม่ได้ผล ยังไงทีนี้
แถมนายสุเมฆเนี่ย สูบยาบ้าโชว์อีก โอ้โห
ไม่อยากให้ดูภาพนี้แล้วจริงไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีนะ
ดูแล้วอย่าไปทำนะครับคุณผู้ชมเอางี้ละกัน
ทางเจ้าหน้าที่พาลูกทั้งสี่คนของนายสุเมธ
มาช่วยเกลี้ยกล่อม ผ่านไปประมาณอีกสองชั่วโมง
โอ้โหนายสุเมฆก็เลยยอมออกจากบ้านอืม
แล้วก็เอาปืนที่ก่อเหตุมาวางไว้บนห้องนอนแต่ในมือเนี่ยนะคะ
ถือไม้ปลายแหลมลงมาด้วยเออ
พอสบโอกาสเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าชาร์จแล้วก็คุมตัวค่ะ นี่นี่
ดูสิยังพูดจาแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็เมายาบ้าก็เพิ่งเสพมาด้วยนี่ไง ครับ
ตำรวจไปตรวจค้นภายในห้องนอนนะคะเจอยาบ้าอีกสามร้อยเก้าสิบเมตร
รวมทั้งหมดคือห้าร้อยเก้าสิบมีไอซ์อีกยี่สิบห้าจุดเก้ากรัมค่ะ
เห็นใจนะเหตุการณ์นี้รู้สึกเจ้าหน้าที่บาดเจ็บด้วย
ถูกค่ะก็คือนายอาณาวินประหลัดอำเภอที่เขาไปเกลี้ยกล่อมเนี่ย

เพราะว่านายสุเมฆคนร้ายเนี่ยไม่พอใจเออ
ประหลัดรับปากว่าจะไม่จับกลุ่มดำเนินคดีแต่สุดท้ายก็โดนจับ
ก็ต้องโดนจับอะทำผิดกฎหมายนะอาจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่า
ซื้อยาบ้ามาในราคาเม็ดละยี่สิบห้าบาทและเสพมานานแล้ว โอ้โหแล้วนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาว่ามีอาวุธปืน
และเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งก็คือยาบ้ายาไอซ์เนี่ย
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทอง

อีกเหตุหนึ่งก็เมายา

สาวเมืองแพร่ดื่มเหล้าหนักจนเมา

กู้ภัยเนี่ยเข้าไปช่วยนะคะแต่นึกว่าเรื่องจะจบไม่จบนะ
หัวค่ำของวันนั้นเธอออกมาใช้มีดโกนเนี่ยจี้คอตัวเอง
แล้วก็เอามีดกรีดแขนตัวเองอีกต่างหากล้มตึงไปเลยค่ะคุณผู้ชม

ไม่เหมาะสมนะคุณผู้ชมนะฝากผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ
เผื่อเด็กลูกหลานดูอยู่เนี่ยก็เกิดจากอาการที่อาจจะคลุ้มคลั่ง
จากการเมาเหล้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบห้าปี
เป็นชาวจังหวัดแพร่ค่ะเธอมีอาการมืนเมาทำร้ายตัวเอง
แล้วก็ยืนอยู่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันตะบนนาจักรอำเภอเมืองแพร่
ก่อนหน้าที่เธอจะกรีดแขนตัวเองแล้วล้มลงไปเนี่ยนะ
ชาวบ้านเจ้าหน้าที่เองก็พยายามเกลี้ยกล่อมอยู่นานนะคะ
แต่เธอก็ถอยหนีไงแล้วถือใบมีดมีดโกนนะครับ

ต้องเบลอภาพไว้นิดนึงนะภาพหวาดเสียวอะ

แล้วสักพักมากรีดแขนตัวเองโอ้โหเลือดพุ่งเลย
นี่ดูใบมีดโกนเนี่ยครับมันคม มันคมนะคะใบมีดโกนแบบเนี้ย
ถ้าดิฉันใช้คือใช้กันคิ้วนะมันคมกริบจริงพอตำรวจกู้ภัยเห็นแบบนั้น
ก็เลยรีบเข้าไปตรวจสอบนะคะพบว่าเธอมีบาดแผลที่แขนซ้ายห้าแผล
โอ้โห เสียเลือดมากนะคะก็เร่งปฐมพยาบาล
แล้วส่งไปที่โรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
คือเขาบอกแบบนี้ว่าช่วงเย็นก่อนหน้านี้ไม่ถึงชั่วโมงดี
ผู้หญิงคนนี้มีอาการมืนเมา
ขับรถหลุดโค้งจนตกข้างทาง
เจ้าหน้าที่ก็สอบถามเธอเธอบอกว่าจะขับรถไปรับเพื่อน
จากนั้นก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแพร่
ก็ไปรักษาก่อนเพราะว่าประสบอุบัติเหตุใช่ไหม

แต่สุดท้ายก็หายตัวจากโรงพยาบาล อ้าว
มาเจออีกทีก็ทำร้ายตัวเองอยู่กลางถนนแบบนี้แล้วอะครับ
หลายคนสงสัยเธอสบายดีหรือเปล่า
ก็เลยไปถามญาติดูนะคะ
ทราบว่าประวัติเองเนี่ยเธอเคยถูกรถชนตอนเด็ก
ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมอง
ก็เลยต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุงเชียงใหม่
คืออาการทางประสาททางสมองก็ต้องกินยาต่อเนื่องนะคะ
แต่ที่เกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้เพราะว่าน่าจะเพราะดื่มเหล้า นะคะ
มันก็เลยทำให้ควบคุมสติไม่ได้นะคะ
แล้วก็เกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้
ไปดูเรื่องของความคึกขนองเป็นเหตุนะครับ
คือวัยรุ่นดีก็มีอยู่เยอะเราก็เล่าข่าวไปมาก
แต่วัยรุ่นที่คึกขนองในทางที่ผิด

เรื่องของเรื่องป้ายเขาอยู่ดีไปทำร้ายป้ายทำไมครับ

เราอยากไปละ เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย Hey kid, do I have your attention? I know the way you've been living.
อ่าเนี่ย ยังจะ เดี๋ยวก่อน
มีมาถ่ายคลิปแล้วไปลงในโซเชียล
คืองงมากอะคือยังไงโกรธ
อะไรป้ายป้ายนี้คะ น้องครับพี่พี่มีคำถาม

ป้ายเนี้ยที่เขียนว่าบ้านคำเจริญเนี่ยมันไป
สะกิดอะไรน้องเข้าครับ น้องไม่พอใจอะไรป้ายป้ายนี้ ไป

นั่นน่ะสิ ครับงงมากเลยครับป้ายเนี่ยอย่างที่

เจริญตำบลบ้านถ่อนอำเภอสว่างแดนดิน
จังหวัดสกลนครค่ะวัยรุ่นกลุ่มนี้
ใช้ทั้งมีดค้อนและก้อนหินกระหน่ำเลยกระหน่ำไปที่ป้าย

อ้าวทีนี้ยังไงล่ะ

เนินคดีตามกฎหมายหน่อยบอกไว้
ก่อนว่าป้ายนี้มันคือทรัพย์สินทางราชการ
มีโทษนะ มีโทษครับแล้วมีโทษหนักไว้เลยนะ
ถ้าน้องดูอยู่ฟังพี่นะ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับกับไอ้แค่ไอ้สิ่งที่ทำอยู่เนี่ย
เอาไปถามคนโพสต์หน่อยละกันคุณเมย์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
บอกว่านำคลิปนี้มาจากกลุ่มไลน์ที่แชร์ต่อกันมา
ก็เลยเอาไปลงเฟซบุ๊คเพื่อตามหากลุ่มผู้รับผิดชอบ
เพราะตัวของคุณเมย์เองก็รู้สึกเสียใจที่ป้ายหมู่บ้านถูกทำลาย
แล้วตอนนี้นะผู้นำชุมชนนะคะเจอตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
คุณชนะอายุแค่สิบสามถึงสิบหกปีเอง

คนนะคะแล้วเป็นวัยรุ่นที่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันด้วย
เราดีใจที่เราเพิ่งได้ป้ายเพราะว่าบ้านหนูเป็นบ้านที่แบบ
อยู่ห่างตัวเมืองแล้วเป็นบ้านที่มีป่าทั้งสองข้างค่ะ
กว่าจะได้ถนนลาดยาง

แล้วพอได้ปุ๊บก็มีเด็กกลุ่มนี้มาทำเสียหาย
เราก็แบบเสียใจก็หดหูค่ะ

ษาก็อยากก็อยากให้เด็กถูก

ทำเพื่อสังคมบ้างค่ะ เอาแรง
เนี่ยนะไปทำอะไรที่มันดีเข้าเพื่อสังคม
จะดีกว่า เอางี้แล้วกันก็ฝากเตือนเอาไว้นะ ค่ะ

นะคะก็ต้องฝากผู้ใหญ่ช่วยแนะนำตักเตือนด้วย
ลำบากผู้ปกครอง โอ้น่าต้องมารับผิดชอบอะไรต่างนานาอีกนะ
ครับเราเปลี่ยนบรรยากาศคุณผู้ชม
มาคุยเรื่องของผู้หญิงผู้ชายสามีภรรยา
สมมุติว่าคุณมีภรรยาแล้ว
แล้ว แล้วถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะจะเข้าบ้าน

ก็อยากถามเพราะว่าบ้านนี้เขากล้าพาสาวผมยาวเข้าบ้านค่ะ

แม่แม่ป๊าป๊าอยู่กับผู้หญิงหน้าบ้านอะ

โอ้กระหนุ่งกระหนิงกันใหญ่เลยอะ โห ค่าหนังค่า

ก็มาทำที่บ้านเราได้ยังไงอะ พาใครมา อ้าว แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ

มาซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ อ๋อจ้ะ แม่นี่

หมอไม่รับเย็บเลยเพราะว่าอะไร
ว่าพาผู้หญิงผมยาวมากระหนุงกระหนิงกันถึงหน้าบ้าน
นั่นน่ะสิ ดีนะพี่คนที่เขาผมยาว
หันมายกมือไหว้ซะก่อนว่าผมเนี่ยเป็นช่างซ่อมมอไซค์ครับพี่

ใครจะกล้าพาผู้หญิงอื่นเข้าบ้าน แสดงว่าไม่รักชีวิตแล้วแหละ เออ

ค่ะแต่ไปที่อื่นล่ะแล้วพาไปที่อื่นไหม
ผมไม่ได้พูดนะ ผมไม่ได้พูดเขาพูดเองนะ
ก็คนบอกว่าไม่พาเข้าบ้านก็เลยตั้งคำถามต่อแล้วไปที่อื่นหรือเปล่า
คุณพูดอีกแล้วนี่ไงผมไม่ได้พูดไง ให้มันผ่านไปแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมไปดูข่าวนี้กันหน่อยโอ้เป็นเรื่องของความเสียใจนะ
เรื่องของการสูญเสียของคนในวงการบันเทิงที่เป็นระดับตำนานนะครับ
กับงานนี้นะครับไปพิธีสวดอภิษฐรรมกระดูกของอาแสงสุรีรุ่งโรธ
เราก็เคยเจอกันอยู่อะเนาะก็เสียใจด้วยนะครับที่แกต้องจากไป
เพราะว่าเรื่องของอาการป่วยนะครับ
คือตลอดสามวันนะครับที่มีการทำพิธีสวดพระอภิษฐรรมกระดูก
ที่วัดยางสุธาธรรมย่านพรานนกนะครับนอกจากครอบครัวแล้วก็ญาติญาติจะไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ยังมีพี่บินแล้วก็พี่เอกพันธ์ต้องบอกว่าทั้งสองท่านเนี่ย
ก็สนิทชิดเชื้อกับอาแสงสุรีนะ แล้วก็เป็นคนที่ไปช่วยเหลือ
กลุ่มแรกแรกเลยแหละค่ะนะฮะอะแล้วนอกจากนี้นะครับ
ในทุกคืนเนี่ยพี่บินเขาก็จะเดินไปบอกที่หน้ารูปของอาแสงสุรีนะครับว่า
แวะมาหานะ ถ้าเหงาก็ออกมาถ่ายรูปด้วยกันพูดแบบนี้ซะด้วย
เอาแต่เรื่องของเรื่องเขาสนิทกันนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะส่วนคู่ชีวิตของคุณแสงสุรีอย่างที่พี่แอนวราพรก็บอกว่า
ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเหมือนว่าคุณแสงสุรียังไม่ได้ไปไหนเลย
วันที่เอากระดูกออกจากเตาเผาก็มองเห็นกระดูกที่จัดเรียงเป็นรูปหน้าของพี่แสงสุรีเลยนะครับ
ส่วนทุกคืนนะคะก็ยังฝันเห็นคุณแสงสุรีมาหาในชุดสูตรสีน้ำเงินชุดเดิม
มาแบบครบสูตรครบครบครบเซตอะทั้งกลิ่นทูบทั้งเสียงมาครบเลยค่ะ เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ล่าสุดนะครับก็มาบอกเรื่องงานทำบุญที่เตรียมไว้ด้วยนะแล้วก็บอกว่าออกพรรษานี้ไปได้เนี่ยก็ยังมีการเรื่องของความฝันอะ
คือพี่แอนแกเล่านะครับว่า เห็นบางสิ่งบางอย่าง คือเลขโทรศัพท์มือถือ เนี่ยนะฮะ
พี่แอนก็สะดุ้ง เลย โอ้โห คือบอกว่า เลข สอง ตัวท้าย ของ โทรศัพท์ แสงสุ รีเนี่ย ก็คือ หก แปด อะไรนะคะ เราเรา ตกใจไหมคะพี่ ทำไมอะ ก็ ยังงงว่าทำไมเหมือนแบบอ่า สัมผัสการ สื่อสารว่า แกจะไปทำบุญก็
แล้วทำไม มันดันไปตรงกับเลขฝาโลง และ อายุของอาแสงสุรี อ้าวแล้ว ก็
โอ้นี่ไงเกิดยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองสี่เก้าหกเสียสิบกันยาสองห้าหกสี่ลบแล้วเท่ากันเลย
อ้าวนั่นดันไปเท่ากันอีกเอาไปลองฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
มาเลยค่ะ เราเรา

เราตกใจไหมคะพี่พี่แอนคุณแอน?
ก็พี่ยังงงเลยทำไมเหมือนแบบเอ่อ
สัมผัสกันสื่อสารว่าแกอยากไปทำบุญ

ค่ะ ก็เอ่อ เนี่ยค่ะเบอร์โทรคุณอาค่ะ
แล้วในฝันมีคุณอาว่าอะไรบ้างอีกไหมคะ?
คุณอาก็จะพูดไปร้องเพลงไปทำบุญเนี่ย
จ้ะ ที่ค้างไว้เนี่ยค่ะ
คือเบอร์โทรคุณอาเลขท้ายสองตัวหลังคือมันเลขหกแปดเหมือนกัน

ค่ะหกแปด ตรงทั้งหมดสามอย่างตรงกันหมดเลยค่ะโอ้โห
ค่ะ อันนี้เป็นความเชื่อเนาะเผื่อแบบ เชื่อ
แล้วเราเชื่อไหมคะว่าคุณอามาให้โชคอะไรอย่างนี้ค่ะ?
เชื่อมากค่ะเชื่อมากค่ะก็คุณแอน
คือต้องขอขอบคุณคุณแจ๊กกะรีนของบันเทิงนะครับ
เขาก็วีดีโอคอลไปพูดคุยสอบถามให้
มีหน้าผมเห็นคุณแจ๊กกะลีนจดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
วันนี้รู้แล้วนะก็เป็นเรื่องของความเชื่อของพี่แอนด้วย
พี่แอนบอกว่าเดี๋ยวจะสารต่องานบุญที่พี่แสงสุรีมาฝากเอาไว้ในฝัน
ก็คือการทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดมตะเคียนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะ
ก็คือว่าถ้าหากถูกลอตเตอรี่เนี่ยใบนี้ใบนี้นะคะเดี๋ยวจะนำเงินที่ถูกเนี่ยมาร่วมทำบุญด้วย
ผลงานของอาแสงนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยก็สาวเสื้อลายใช่ไหม

ใช่ค่ะคุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกกันหน่อยนะครับ
ตำรวจที่ประเทศจีนเขานะโอ้โหปฏิบัติการย่อง

เกิดขึ้นในอำเภอป่าชูแคว้นคัชกานะครับเป็นเขตปกครองตนเอง
ซินเจียอุยกูนะครับทางตะวันตกเชียงเหนือของจีนนู่นนะฮะ
ตำรวจบอกว่าต้องรีบบึงไปทันทีเพราะมีคนโทรศัพท์ไปแจ้งว่า
หญิงสาวรายนี้กำลังเครียดแล้วก็เครียดเรื่องของความรักความสัมพันธ์
เธอบอกว่าไม่อยากอยู่แล้วบนโลกใบนี้
โอ้โหนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะสำนักข่าวซินหัวรายงานว่า
เธอรอดมาแล้วหญิงสาวรายนี้ก็ถูกส่งตัวไปรับคำปรึกษาจากจิตแพทย์ ครับ
สบายใจขึ้นนะคะแล้วก็มีแรงสู้ชีวิตต่อไป
พร้อมทางได้กล่าวขอบคุณตำรวจจากใจที่ได้ไปช่วยชีวิตเธอด้วย

ครับคุณผู้ชมครับให้ดูมิติใหม่ของการ
ไกวไกวไกว ไกวเปลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน่อย อะไกวอะไรคะ
นี่ฮะแกว่งไกวแกว่งไกวไกวกันยังไง
อะเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่ กัด สะบัด ข่า ว คู่ กัด สะบัดข่า ว
กลับมาในช่วงนี้นะครับไปดูมิติใหม่ของการกล่อมลูกให้นอนกันบ้างดีกว่า

ลองดูวิธีนี้ดูคุณชิสาเป็นยังไงไปดูกันครับ

เบานะถ้าแรงแล้วก็ทะลุบ้านออกไปไม่รู้เรื่องด้วยนะ
เลยเอาเป็นห่วงเป็นห่วงไปซื้อเปรย์มาดีเถอะค่ะพวกคุณ

โตมาอาจจะเป็นนักสเก็ตบอร์ด

โอ้ก็ไม่แน่ เอ็กซ์ตรงเอ็กซ์ตรีม
ขอบคุณบ้านนี้ด้วยนำไอเดียการเลี้ยงลูกกล่อมลูกมาฝากกัน

เราจะลากันไปด้วยภาพของแมวเจ้าที่
เอาละครับติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ
ต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอวีนตาเขียวปัด ดุค่ะดุแถมหึงสู้ฟัด ก็
เลยเลิกแลกหมัดกับเจ เจ้าที่แรงจ้องแย่งซีนเท้าเอวีนตาเขียวปัด
ดุค่ะดุแถมหึงสู้ฟัด
ก็เลยเลิกแลกหมัดกับเจ๊